คุณผู้ชมค่ะต่อกันที่ช่องเดียวกันนี่แหละคุณ
ให้มันดังเปรี้ยงปร่างกันไปเลยนะคะสำหรับคุณยายาอุรัสยา
แล้วก็ณเดชนคุกิมิยะเมื่อวันก่อนโชว์หวานออกสื่อกันมาแล้วนะคะ
บอกรงบอกรักกันด้วยนะคะแต่ว่าดูสิสงการปีนี้
จะเห็นว่าทั้งคู่ไปทำกิจกรรมที่ไหนกันบ้างหรือเปล่านะคะ
ก็คือเจอทั้งคู่นะคะในเวทีงานประกาศรางวัลโทรทัศน์ทองคำค่ะ
พร้อมเผยถึงแพลนสงการด้วยนะคะว่าเออเนี่ย
รวมถึงทริปทำบุญร่วมกันนะก็ยังไม่ได้วางแผนอะไรนะคะ
แล้วก็ยาย่าเนี่ยก็ต้องรอดูคุณแม่ตัดสินใจอีกทีนึงนะคะ

แต่งานนี้แฟนนะคะก็รอลุ้นแล้วกันนะคะ
เป็นฉากรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่อย่างนี้คุณ

ยังครับยังไม่ได้แพลนอะไรยังไม่ได้วางอะไรไว้
เพราะตอนนี้ก็ยุ่งกันทั้งคู่เลยอย่างนี้
สงการน่าจะอยู่ที่บ้านครับอยู่ที่บ้าน

ยังรอคุณแม่ตัดสินใจอยู่ค่ะ

เดี๋ยวว่ากันอีกทีอะไรอย่างนี้แล้วแต่ครับ

แต่ว่าเราก็ติดตามในอินสตาแกรมแล้วกันนะคะ

อันนี้มันมีกระแสข่าวเมาส์ออกมาเยอะไงว่า
ออจะปิดตำนานคู่จิ้นเอ็นไวน์แล้ว
แต่ว่าตอนนี้แฟนคลับสบายใจได้เพราะว่า
แบร์ของเราออกมายืนยันด้วยตัวเองว่าก็รักเขานั่นแหละ